เรื่องราวของคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่คนที่รักหมานะครับ
โอ้โหบอกเลยนะว่าเห็นแล้วมันสะเทือนใจ
มันเป็นคลิปที่มองแล้วเนี่ยสรุปแล้วคนขับรถเขายังไง
คือขับผ่านไปแล้วสุดท้ายถอยมาทับร่างของสุนัข
แล้วถอยไปข้างหน้าไปข้างหลัง
ไปดูเหตุการณ์ดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
เพราะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมแต่ดูภาพนี้ก่อน
ต้นเรื่องมันเป็นแบบนี้คือคนที่ดูคลิปนี้แล้ว
แวบแรกแล้วรู้สึกยังไงเฮ้ย มองแล้วเอ๊ะ รถคันนี้มีความตั้งใจหรือเปล่าเอาต้องมองแบบนี้นะ เออ ทำไมอะ ถอยมาทำไมอีกอะ
แต่โอ้โหสุนัขมันบาดเจ็บอะครับได้ยินเสียงแบบนี้แล้ว
เนี่ยโอ้โห มันร้อง โหยหวน ดังลั่นจนคนในพื้นที่เขา สะเทือนใจ อะ
บ้าง เจ้าหมาตัวนี้นะครับชื่อว่าเจ้าขวัญเด่น เจ้าของเขาพาเจ้าขวัญเด่นเนี่ยไปหาสัตวแพทย์แล้ว

เออคือมันก็ได้รับบาดเจ็บนั่นแหละ

แต่ยังไงซะก็ยังติดตามหาตัวคนขับรถไม่ได้ในตอนนั้นนะ
แล้วก็โพสต์ภาพเจ้าขวัญเด่นหลังจากได้รับการรักษาแล้วด้วย

คนขับรถยนต์ที่ถอยเหยียบเจ้าขวัญเด่นชื่อว่านายช็อป

แล้วก็นำอาหารสุนัขมาขอโทษด้วย

เจิดเจ้าของเจ้าขวัญเด่นไงที่ถูกรถเหยียบ

เอาฟังเขาหน่อยนะต้องฟังมุมอีกหนึ่งด้านด้วยนะครับ

เขาเองไม่มีเจตนาจะถอยรถทับสุนัข
เพราะระหว่างที่ขับรถเนี่ยมัวแต่มองตู้เติมเงินโทรศัพท์
แล้วจังหวะที่ถอยรถมาจะจะจะเติมเงินตรงตู้โทรศัพท์เนี่ยเขาได้ยินเสียงสุนัขร้อง
เออเขาเลยรู้ว่าอ๋อสงสัยรถไปเหยียบสุนัขเข้าแล้ว
ตัวเขาเองตอนนั้นตกใจมากก็เลยขับรถจิ๊กยักษ์ไปมาเพราะว่าเขาก็กลัวไง
ว่ารถเขาน่ะมันจะไปทับไปอะไรเพราะรถเขามันเตี้ย
คือมองไม่เห็นสุนัขก็เลยขยับดูเผื่อจะแบบอุ้ยชนแล้วก็เลยเดินหน้า
เผื่อจะไม่เหยียบใช่ไหมอะไรแบบนั้นแต่กลายเป็นว่าสุนัขที่มันติดอยู่ใต้ท้องรถ
มันออกไปได้ไงเพราะมีขยับไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง ต่ำนั่นแหละ
เออเอาผมว่าไปลองฟังเสียงของคนที่เขาถอยรถทับสุนัขหน่อยครับ
ไม่ออกนะ ไม่ออก โยกกี่ครั้งฮะตอนนั้น หลายครั้งอยู่ดู ตามในคลิป เตี้ยมากครับ โยก
โยกสมมติว่าถอยมาครับ ผมโยกปุ๊บรู้สึกว่าออกไม่ได้แล้ว อ่า
ผมก็เลยหักพวงมาลัยไปด้านขวา เพื่อให้น้องออก ขวา ครับ
แล้ว ผมก็มองกระจกว่าเขาวิ่งออกมาแล้ว ใช่ครับแล้วด้วยความวิ่งออกไปแล้วนะฮะ
ตกใจ มันยามวิการแล้ว ตกใจก็เลย ครับ
อ้าวคือภาพเหตุการณ์มันดูน่ากลัวไงแต่ทีนี้เราต้องมาลองฟังเสียงของคนที่เขาขับด้วย
คือฟังอีกมุมหนึ่งนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรกันแน่
แล้วเขายังพูดอีกนะนายช็อปเนี่ยยังบอกว่าอยากจะขอโทษเพื่อนในโซเชียลด้วย
และอยากวอนสังคมให้อภัยเขาเขายืนยันไม่มีเจตนาจะถอยรถทับสุนัขจริงนะครับ
ขณะที่เจ๊เจอเจ้าของสุนัขบอกว่าไม่ถือโทษโกรธนายช็อปเลยนะ
เพราะว่าเจ้าขวัญเด่นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับเจ้าสุนัขเนี่ยก็ปลอดภัยดีแล้ว
แต่ยังไงก็ เจ๊เจิดแกฝากบอกไปไงบอกว่าคุณช็อป ยังไงก็เวลาขับรถระมัดระวังด้วยนะ
แต่เขาก็มาขอโทษขอโพยกันแล้วแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคุณผู้ชมนะคะ